รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ผมถามอย่างนี้ คุณเชื่อเรื่องราวของการตายแล้วเกิดสัมผัสที่หกไหม
คือไปเห็นสิ่งลี้ลับสิ่งลึกลับหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น

เพราะว่าหลายคนที่เขาบอกว่า ฟื้นขึ้นมาเนี่ยมักจะเห็นอะไร
คือเป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ประสบอุบัติเหตุนะครับปรากฏว่าเธอฟื้นขึ้นมาเนี่ย
สิ่งที่เธอเห็นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของดวงวิญญาณ
รวมถึงไปเห็นเอาแม่ย่านางบนรถด้วย
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ว่าวันดีคืนดีเขานอนอยู่
ก็มีผีมาบอกอยากไปเกิดแล้ว มาขุดสมบัติไปหน่อยอยู่ใต้ต้นไม้

เป็นคุณล่ะขุดไหม ขุดสิครับ
จนถึงวันนี้สมบัตินั้นน่ะ ยังไม่ขุดเลย
อ้าวนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ

น้องน้ำฝนคณิษฐาเนียมปานครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ
เชิญครับ

น้ำฝนครับน้ำฝนเป็นคนจังหวัดอะไร

ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ค่ะ

จริงน้องเป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่มีคนส่งเรื่องราวของน้องมาเล่าให้เราฟังครับ
ตัวน้องเองเรียกได้ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำไปทีมงานก็เลยกว่าจะเสาะตัวน้องได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะนานอยู่
เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเราขอย้อนกลับไปสักนิดนึง
ถ้าย้อนกลับไปตอนมสองน้องเจอจุดเริ่มต้นด้วยการประสบอุบัติเหตุหนัก

ตอนนั้นหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนย่านคลองห้านะคะ
ก็คือวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันเด็กแล้วก็คือนัดกับเพื่อนไปเที่ยววันเด็กด้วยกัน
แต่ว่าเพื่อนหนูเนี่ยจะอยู่ที่คลองสามหมดเลย

ก็คือวันนั้นก็เลยนั่งรถเมย์ไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เอ่อคลองสามอะค่ะ
แล้วพอเที่ยวจากแถวนั้นเสร็จก็คือนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปต่อกันที่คลองห้านะ
ก็เลย ขับรถกันไปค่ะ
ก็คันนั้นที่ขับมีหนูเป็นคนขับแล้วเพื่อนก็เป็นคนซ้อนนะคะ

พอหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยตัวหนู

คือตอนที่หนูลืมตาขึ้นมาหนูเห็นคนมุงหนูอยู่เต็มเลย
เพราะว่าตัวหนูไปอัดเข้ากับรถเป็นรถสิบล้อมาเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวเข้าเหวี่ยงเข้ากับต้นไม้
ตัวหนูคือคนขับคือติดอยู่กับต้นไม้กับรถเลยค่ะ
ส่วนเพื่อนหนูนี่คือกระเด็นตกลงไปในคลองอะค่ะ

ค่ะคือเพื่อนเพื่อนปีนขึ้นมานี่คือแหน่เต็มเลยค่ะ
เป็นแบบเป็นขี้โคลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คือรถนี่แบบ แต่ตัวเราเองเนี่ยไปติดต้นไม้
หน้าพังหมดเลยแล้วเพื่อนก็มาเรียกหนูคือหนูลืมตามาหนูก็เห็นคนแบบ มุงหนูเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ ช่วงที่หนูไม่อ่าฮะ
รู้สึกตัวคือหนูรู้สึกว่าหนูไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
มันเป็นหมอกเป็นสีเทาไปหมดเลยค่ะ

หนูไม่รู้ว่านานหรือเปล่าค่ะแต่
ฟื้นมาเพื่อนบอกว่าเรียกสักพักแล้วค่ะกว่าจะตื่น

แต่ช่วงที่เราหลับไปก่อนที่จะเห็นหน้าเพื่อนมันเหมือนกับเป็นหมอกขาวลอย เบา หวิวเลย ใช่ ค่ะ

ตอนลืมตาขึ้นมาเจอเพื่อนยังงงอยู่ว่าคือจำไม่ได้แม้กระทั่งว่าเราขับรถมา

แถบเนี้ยค่ะทางหน้าเนี้ยคือขูดเข้ากับต้นไม้หมดเลย
สะโพกเคลื่อนแล้วก็หัวเข่าร้าวอืม
แต่ ว่า คือนอนรักษาตัวอยู่ประมาณคือเดินไม่ได้ประมาณสามเดือนนะคะ โอ้โ ห
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นแรก ที่หนูบอกแล้วเสียหมดสติไปไปรอ ที่ไหนไม่รู้ ค่ะ

หลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดของเขาคือเกิด การฝัน
แต่ฝันของคุณเนี่ยมันเริ่มประหลาดขึ้น

คือช่วงแรกที่หนูมาพักอยู่ที่บ้านนะคะ
ตอนนั้นน่าจะฝันเห็นอะไรแปลกบ่อยค่ะ
อย่างเช่นเรื่องหนึ่งก็คือฝันเห็นผู้ชายคนนึงเป็นผู้ชายตัวใหญ่เลยค่ะ
เขามาบอกหนูในฝันว่าทำอะไรไว้เนี่ยทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องมาขึงเชือกขวางทางเข้าออกของเขา
ค่ะหนูก็เลย คือในฝันนะเขาฉายให้หนูเห็นมาเลยนะว่าเป็นเป็นตรงบ้านหนูนี่แหละกับผูกเชือกกับเสาต้นนึงกับหน้าต่างอะค่ะเป็น ขวางอืม
แต่เป็นทางที่ขวางของบันไดอะค่ะ ค่ะแล้วก็พอหนูก็ตื่นขึ้นมาพอหนูเดินออกไปดูอ้าวก็มีผ้าแขวนไว้จริงๆ
เขามาบอกว่ามึงทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรทำไมไม่รู้จักดูไม่รู้เหรอว่าบ้านมันเป็นยังไงทำไมต้องมาผูกไว้อย่างนี้
แต่คือเขาไปทำงานช่วงบ่ายแล้วแต่หนูนอนอยู่พอฝันเรื่องนี้ปุ๊บหนูก็เลย
บอก ยายว่าเนี่ยหนูฝันอย่างเงี้ยเห็นผู้ชายตัวใหญ่ๆมาบอ กว่าอืม อืม
โมโหใหญ่เลยที่กลางแบบว่าขวางทางเข้าออกเขา
ยายก็เลยบอกว่าอ๋อตอนสาวๆอะยายก็เคยเจอเหมือนกัน
ช่วงนั้นก็คือไม่รู้ปลูกบ้านแรกๆอะค่ะเขาก็ผูกหูมุ้งอะ
ก็คือพาดเส้นเดิมที่หนูเห็นเหมือนกันพาดแบบทางเดิมอะค่ะ
คือ พาดขวาง ทางไว้ ขวางกั้นไว้อย่างนี้เลยปิด บันได ใช่ขวางบันไดไว้
ใช่ค่ะแล้วคือตอนนั้นยายเขาไม่รู้ยายเขาบอกว่านอนตอนคืนเขาก็ฝัน
เห็นผู้ชายตัวใหญ่เหมือนกันเหมือนที่หนูเจอค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่าเขามาในฝันเขามากระชากหูมุ้งหมดเลยค่ะ
แบบว่าโมโหมากอะค่ะ ใช่ไปปิดทางเขาออกของเขา
มาปิดของกูทำไม ตกลงทราบว่าคนนั้นเป็นใครใช่ค่ะ
ยายหนูเคยบอกว่ามีเป็นร่างทรงเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีนะคะเขาเคยดู
เขาบอกว่าที่บ้านจะมีเจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้ชายตัวใหญ่ คนนึงอืม
น่าจะเป็นเจ้าที่ ถูกไหมฮะ แต่ที่ ค่ะคิดว่าน่าจะเป็น เจ้าที่
นี้เนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องราวของการฝันนะฮะว่ามีผีเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มาบอกนะว่า มีสมบัติ คืออะไร ค่ะ
ก็คือหลังจากที่หนู พักฟื้นเรื่องรถอะไรแล้วนะคะก็ เรียนตามปกติ อืม
ทีนี้ พอเรียนจบปุ๊บหนูก็ได้ไปอยู่กับแฟน ค่ะช่วงที่มาอยู่บ้านแฟนอะครับเออ
ช่วงแรกแรกหนูเห็นแบบ คือยังไงฝันเห็นบ่อยมากค่ะเห็นฝันเห็นนู่นเห็นนี่อย่างเงี้ย
จนแบบหนูคิด ว่า ก็คือฝันเห็นแต่คนโบราณนะคะ เห็น อะไร เป็นยังไง

ก็คือสำหรับหนูก็คือเขาจะแต่งตัวแบบว่าเก่าหน่อย
ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ใส่เสื้อใส่แต่โจงกระเบนมันจะเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าสีแดงที่มันเก่าแล้วอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาจะมาบอกหนูว่า เขาอะเฝ้า เฝ้าอยู่ที่นี่นะเฝ้าสมบัติ
คือสมบัติจะเป็นกล่องแค่นี้ค่ะคือเขาทำให้หนูดูนะฉายเหมือนฉายให้หนูดูเลย

ค่ะ คือเป็นกล่องแค่เนี้ยและข้างในอะมันมีก้อนเหมือนคล้ายๆก้อนอะไรสีเงินเงินนะคะเต็มเลย
แล้วก็พวกสาย อะไรนั่นนะคะ

ใช่สายสังวานมีกำไรมีแหวนมีพลอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะไปเกิดแล้วแต่ว่าเขาเฝ้าสมบัติชิ้นนี้อยู่เขาอยากให้หนูไปขุด
แล้วก็เอาไปถวายวัดค่ะ

คือเขาทำให้หนูดูเป็นต้นไม้กลางออกมาอย่างนี้เป็นต้นไม้ขึ้นมาอย่างนี้
แล้วช่วงนั้นมันจะเป็นคันนาต้นไม้จะอยู่ตรงคันนา
หนูก็มาเล่าให้แม่แฟนฟังเหมือนเดิม
คือตอนแรกก็เล่าแล้วแม่ก็ไม่ได้สนใจเหมือนเดิมอะค่ะ
จนหลังหนูก็ว่าเอ๊ะทำไมหนูฝันเห็นผู้ชายคนนี้ฝันแต่เรื่องเดิมมาบ่อยมาก
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ลูกที่ฝันติดต่อกันเนี่ย
ช่วงที่มาอยู่บ้านแฟนหนูแรกๆเลยค่ะ
แล้วน้องสาวแม่เขาไปดูดวงอะค่ะ อืม
เขาไปดูดวงมาแล้วเป็นแม่ชีที่เขาเคารพนะคะที่ต่างจังหวัด
อยู่ดีเขาก็ทักมาทั้งที่น้องสาวแม่เขาไม่ได้เล่าให้ฟังค่ะ
ทักมาบอกว่ารู้ไหมว่าที่ที่บ้านพี่สาวอยู่เป็นที่เก่านะ
เป็นสนามรบของพระเจ้าตากค่ะ
แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ที่น้องพูดมาเรื่องต้นไม้ต้นนั้น
เห็นบอกว่าลักษณะคล้ายว่าเหมือนกับอยู่หลังบ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ของแฟนเราเอง ลักษณะมันเป็นยังไง
แล้วก็มีกิ่งคือมันเป็นต้นกล้ามปูอะค่ะ แล้วก็มีกิ่งกลางออกมาดู อืม
ดูแล้วก็ไม่เหมือนว่าอยู่มานานนะคะแต่พ่อแฟนหนูบอกว่าคือเกิดเขาก็เห็นแล้ว
ก็เห็นต้นนี้แล้ว เป็น ไปได้ไหมว่าจะอยู่ตรงต้นนี้ ใช่ ค่ะ

เขาบอกเรา อยู่ตรงต้นนี้เลย ขุดไหม ในฝันใช่
ไม่ขุดค่ะ หนูไม่กล้าค่ะแล้วเขาก็มีแต่คนพูดว่า ทำไมอะ
ยังไงถ้าขุดก็ต้องทำพิธีทำอะไรเยอะนะจะจะขุดเหรอจะทำเหรอ

นานแล้วค่ะหลายปีตั้งแต่หนูมาอยู่อยู่ค่ะ

ชีเขามาเตือนแล้วด้วยไม่ใช่เหรอ?
ค่ะเขาเหมือนเขาเตือนว่าถ้าไม่อยู่ที่ตรงนี้ก็ดีนะ
เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ร้อนเหมือนเป็นสนามรบอะ
จะมีแต่เรื่องแต่ราวนะไม่ค่อยดีหรอกถ้าอยู่ที่อื่นได้ก็จะดีกว่า

แล้วที่เขาบอกผู้ชายแม่ชีก็รู้ถึงขนาดว่าผู้ชายมาเข้าฝันหนู
ใช่ค่ะแม่ชีบอกว่าผู้ชายคนที่มาเข้าฝันลูกสะพ้ายอะ

ให้วิธีแก้ก็คือเวลาเราทำบุญบ้านอะให้เอาดินน้ำมันปั้นเป็นรูป
เป็นรูปเขาอะค่ะคือปั้นเป็นรูปคนแล้วก็ใส่พาน
แล้วก็ตั้งไว้เวลาที่พระสวดอะค่ะตอนที่พระสวดให้ตั้งไว้อย่างนั้นเลย
คือหนูก็ทำค่ะตอนที่แม่ทำบุญหนูก็ปั้นแล้วก็วางใส่พานแล้วก็ไว้ตรงนั้น
แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ขุดแต่สิ่งหนึ่งที่ พระแล้วก็แม่ชีบอกเสมอว่า
ให้ไปขุดสมบัติตรงนั้นขึ้นมา แต่ขุดมาแล้วห้ามเอามาไว้กับตัวนะ

เขาบอกว่าให้หนูเอาไปถวายวัดค่ะ ค่ะแล้วก็พูดกับหนูมาคำนึงบอกว่า อืม
ของในนั้นน่ะคือให้ไปถวายวัดให้หมดเลยแล้วจะมีแหวนทองเกลี้ยงวงเล็กๆวงหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าวงนั้นเขายกให้หนู

เขาบอกว่าเขายกให้หนูมีแต่คนยู้ให้หนูไปขุดบอกว่าลองไปขุดดูสิ

ตอนที่ปั้นรูปแล้วให้พระสวดอะค่ะ เออ

ค่ะก็คือแม่ชีบอกมาหนูก็ทำเพื่อความสบายใจด้วย
คือปั้นเป็นรูปเขาแล้วก็ให้พระสวดให้

ทุกวันนี้ที่ก็โดนเอาคืนไปแล้ว
ค่ะก็คือช่วงที่จริงตรงนั้นน่าจะเป็นคันนาตรงต้นไม้ต้นนั้น
แล้วช่วงก่อนหน้านั้นตอนที่เขายังไม่เอาที่คืนไป
ก็คือที่บ้านหนูทำนาอยู่ที่ประมาณห้าไร่
ค่ะแล้วตอนช่วงที่เขาเอาคืนคือเขากบหมดเลยค่ะ
แล้วเขาตัดต้นไม้บริเวณนั้นตัดหมดเลย
หนูไม่ทราบว่าทำไมเขาเว้นไว้
เว้นต้นนี้ไว้กับต้นไซอีกต้นหนึ่งค่ะ

ทั้งที่มันบังทางของเขาแต่เขาก็ไม่ยอมตัด
กับแม่ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องจริงที่เราที่เราเห็นนะคะ
เพราะว่าขนาดพ่อของแฟนคุณเองเนี่ยไปฟันกิ่งเนี่ย
เห็นบอกโอ้โหนอนกันไม่ได้เลยปวดหลัง
พ่อของแฟนเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยค่ะ

แล้ววันนั้นคือช่วงหลังบ้านตรงนั้นน่ะ
เขาใช้เลี้ยงเป็ดมันจะมีร่องน้ำ
เขาก็ไปตัดแต่งกิ่งอย่างนี้ค่ะฟันฟันกิ่ง
แล้วพ่อเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่ไปฟันหลังจากนั้นคือนอนกลางคืนปวดหลังมาก
อยู่สองสามวันเขาก็หาสาเหตุไม่ได้กินยาก็ไม่หายค่ะ
แล้วเขาก็เลยไปที่ต้นไม้แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่า
ขอโทษนะถ้าเกิดแบบทำอะไรผิดไปอย่างนี้ค่ะ
หายไหม ว้าจริงเหรอ หายค่ะ จริงค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นวิทยานในการชมด้วย
นอกเหนือจากการรอดตายของน้องมาแล้ว
มีเรื่องราวของฝันประหลาดที่ไปเจอผู้ชายคนนึงเนี่ย
มาบอกจุดนะครับว่ามีสมบัติอยู่ตรงนี้
อันนั้นอาจจะเป็นส่วนย่อย แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นแน่นอนครับ
สิ่งที่ติดตัวเธอมานั่นก็คือการเห็นวิญญาณที่เธอเรียกว่า
แม่ย่านางในรถทุกๆคันครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้ครับ
เพื่อนก็อยากจะพิสูจน์แล้วว่าเห็นจริงไหม
เอ้ยได้ข่าวว่าเห็นไม่ใช่หรอดูให้พี่หน่อยสิว่าที่บ้านน่ะมีอะไรไหม
พอมองขึ้นไปค่ะหนูก็เห็นผู้หญิงมองหนูด้วยนะคะ
มองลงมาหาหนู

แล้วเขาได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนมีคนแบบว่านอนอยู่บนเตียงหรืออะไรแบบเสียงขยับ
น้องก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้ทางน้องฝนดู
แว็บแรกที่เพื่อนส่งมานะคะ ระหว่างผ้ากับหมอนตรงนี้ค่ะ
จะเรียกเป็นดวงวิญญาณหรือเปล่าหรือจะเรียกว่าอะไร
แต่สำหรับน้องเองเขาเรียกว่าแม่ย่านางในรถ
ความรู้สึกเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะคะ
ผมหยิกๆลอนๆคล้ายๆคนจีนนะคะ
เขาคุ้มครองพี่มดดำอยู่นะคะ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
เอาละครับกลับมาคุยกันต่อกับมูไนท์นะครับ
เมื่อสักครู่นี้พูดคุยถึงเรื่องราวของการที่น้องเนี่ยรอดตายมานะครับ
แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของน้องเปลี่ยนไป
สุดท้ายแล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณมาเกี่ยวข้อง
เป็นเรื่องของผีที่มาเป่าหู

คือตอนนั้นนะคะหนูไม่สบายค่ะ
คือปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ไม่สบายแบบว่านานๆจะไม่สบายสักครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นก็คือจะเป็นเยอะเลย
ค่ะแล้วช่วงนั้นก็คือไม่สบายแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านนะคะ
คือที่บ้านแฟนเนี่ยคือจะไม่ได้เป็นห้องแต่จะเป็นมุ้งนะคะ

ตรงที่หนูนอนมันจะเยื้องกับประตูนิดหน่อย
แล้วประตูบ้านจะเป็นประตูกระจกใสๆอะค่ะ
ค่ะก็คือสามารถมองเห็นข้างนอกได้ค่ะ
แล้ววันนั้นนอนอยู่แฟนก็เช็ดตัวให้
ไข้ก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ค่ะหนักเลยค่ะจนบอกแฟนว่า เออตัวเองพักเถอะ
ไม่ต้องเช็ดให้แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เช้าแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่ามันประมาณตีสองตีสามแล้วค่ะช่วงนั้นอะ
แล้วก็คือพอแฟนหลับเราก็นอนยังไม่หลับใช่ไหมคะ
ก็อยู่นอนไปดีอย่างนี้แล้วก็อยู่ดีก็เห็นเป็นผู้ชายอะค่ะ
คือเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะแต่มันเหมือนเขาโปร่งแสงอะค่ะ คือเดิน อืมอืม
คือเป็นการเดินนะคะไม่ใช่ลอยเหมือนเดินเข้ามาจากในประตูเลยค่ะ
ทะลุประตูเข้ามาเลยก็คือเป็นเป็นเดินผ่านประตูเข้ามานะคะแล้วก็คือนั่งยองอยู่ข้างข้างหนู
นั่งยองชันเข่าอะค่ะ แก่แล้วค่ะเป็นผู้ชายแก่ แก่หรือยัง
หนวดขาวขาวไหมหรือไง แล้วก็ ไม่ไม่หนวดขาวๆค่ะเป็นผู้ชายแก่ผมขึ้นแบบ นิดนิดเดียวค่ะ
ก็มีผมดำมั่งขาวมั่งแต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวค่ะคือเห็นชัดมาก เห็นด้วย ตาเลยจำได้เลยค่ะ อืมอืม อืม
ก็คือนั่งแล้วเขาก็ถามหนูถามหนูว่าคือหันมามองหนูก็มองแต่หนูไม่ได้ตกใจนะคะ
คือตอนนั้นอะคือมันไม่ได้ตกใจเลย ไม่หลับค่ะตื่นค่ะ ค่ะรู้สึกตัวตลอดค่ะหลับหรือเปล่า ยืนยันนะ อ่า
ก็คือเขาหันมาถามหนูเขาถามว่ามึงเป็นอะไร ค่ะหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่สบายไม่ไหวแล้ว
หนูบอกไม่สบายไม่ไหวแล้วจะตายก็ตายไปเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามึงไม่ตายหรอกเขาพูดอย่างเงี้ย
แต่คือเสียงเขาจะเป็นเสียงเย็นๆนะคะพูดช้าๆเขาบอกมึงไม่ตายหรอก ค่ะ มึงไม่ตายหรอกอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ดีเขาก็ หันมาเป่า คือหนูมองเขาอยู่นะคะเป่าแบบเป่าเป็นลมเลยค่ะแบบพูดแบบเป่า ออกมาเลยใช่ อืม เป่ายังไง ก้มลงมาหรือว่า
ก้มลงมาค่ะ นอนตะแคงหาเขาค่ะ ตะแคงข้างขวา น้องนอนยังไงนอนหงายหน้าหรือนอนตะแคง ตะแคงตะแคงซ้ายอย่างนี้ใช่ไหม อ่าตะแคงขวาอย่างนี้เสร็จปุ๊บตะแคงขวาเขานั่งอยู่นี้เลย
ใช่ค่ะ ต่อหน้า กันเลยค่ะห่างกันประมาณแค่ช่วงแขนเดียว นั่งหันหน้าหาเราเขานั่งอยู่ข้างหน้าเราแล้วเขาก้มลงมา ค่ะเขาก้มลงมาแล้วเขาเป่าหน้า หนู ค่ะสอง ที สองทีเป่าใส่หน้า สาม สองที
แล้วทีที่สามอะคือหนูหันหันมาตรงๆอะค่ะหัน มานอนหงายคือลมที่เขาเป่าอะมันเข้าหูหนูแบบอู้เลยเหมือนเวลาคนเป่าลมใส่หูอะค่ะ อืม
ค่ะคือแบบได้ยินชัดเจนมากเลยหนูก็ยังคิดว่า เฮ้ย เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้ฝันนะเนี่ย ค่ะแล้วเขาก็เขายิ้มแบบนิดนิดนึงอะเขายิ้มให้หนูแบบนิดเดียวอะ เออ
แล้วหนูยกมือไหว้ค่ะหนูบอกว่าขอบคุณค่ะ

แล้วเขาก็แบบค่อยหายไปเลยค่ะ
เหมือนในหนังแบบค่อยหายไปเลยอะ

ก็คือตื่นเช้ามานี่แบบวิ่งเลยค่ะ

วิ่งคือยังไม่หายนะคะแต่ตื่นเต้นไปเล่าให้แม่ฟัง
เล่าให้ แม่แฟนฟังบอกว่าแม่เมื่อคืนหนูฝัน ฮะ

มึงฝันตลอดฝันทุกเรื่อง

พยายามให้เขาฟังบอกแม่ฟังหนูหน่อยเนี่ย
คือหนูเห็นผู้ชายคนนึงรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้
ตัวผอมๆดำๆหน่อยผมสั้นๆเหมือน skinhead นะ

เขาบอกว่าเนี่ยหนูจะไม่ตายหรอกแล้วเขาก็เป่าให้หนู
ค่ะแล้วแม่เขาก็นิ่งไปแป๊บนึงแล้วแม่เขาบอกว่า

ตาก็คือพ่อของแม่แฟนนะคะ
คือเขาเสียแล้วแต่ช่วงที่เขาเสีย
เขาผ่าสมองอะค่ะก็คือโกนผมออกหมดเลย

ค่ะแล้วช่วงแล้วช่วงที่เขาเสียคือผมกำลังเริ่มขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าเขาจะพาไปหาหมอหรืออะไรสักอย่างค่ะ
เขาก็เสียช่วงหน้าบ้านตรงที่หนูนอนนะคะ

เสียบนรถตอนที่กำลังเอาขึ้นรถไป
เหรอคือคุณนอนอยู่จุดที่เขาตายเลย
ก็คือเป็นหนูนอนอยู่ในบ้านแต่เขาเสียตรงช่วงหน้าบ้านค่ะ

เห็น ถูกไหมฮะมองเห็นตรงจุดที่เขาตาย

ไม่ค่ะเพราะว่าอัฐิของตารูปถ่ายของตากับยายจะอยู่ที่บางเลนหมดค่ะ

แต่แน่นอนพอเริ่มเห็นเข้าเห็นเข้า อืม
บางทีอยากจะมันอึดอัดเนอะถ้าไม่ได้เล่าให้ใครฟังถูกต้องไหม ค่ะ

เริ่มเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟัง

หนูก็แบบว่าเวลาเขาไปหนูก็จะนั่งติดรถไปด้วยไปซื้อของ

เอ้ยได้ข่าวว่าเห็นไม่ใช่หรอ
ดูให้พี่หน่อยสิว่าที่บ้านน่ะ

พี่บางทีหนูก็เห็นบางทีหนูก็ไม่เห็นนะ

หนูไม่ใช่แบบคนดูดวงเจ้าเข้าทรงอะไรนะ

ก็คือมองขึ้นไปบนบ้านเขาเขาชี้ให้ดูค่ะ
เนี่ยตรงช่วงนี้เห็นอะไรไหม

ขอดูหน่อยนะคะถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ลบหลู่ แต่อยากจะรู้เฉยๆว่ามีหรือเปล่า อืม
พอมองขึ้นไปค่ะสักพักนึงอะ
หนูก็เห็นผู้หญิงมองหนูด้วยนะคะ
มองลงมาหาหนู
คือเป็นผู้หญิงผมสั้นอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ผมสีขาวผอมเห็นหน้าเขาชัดมากค่ะ

พี่เนี่ยหนูเห็นผู้หญิงคนนึงนะลักษณะเป็นอะไรอย่างนี้

เขาคือแม่ของพี่เขาค่ะ

อย่างพี่หนุ่มเนี่ยมีเด็กติดตามมาอะไรอย่างงี้ไหม เอาความจริง ตั้งจิตได้ไหม

ดูได้ค่ะ แต่หนูไม่แน่ใจอะลองดู

เป็น อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรตามไหม มีอะไร

ไม่เห็นนะ มีอะไรไหม ค่ะ ไม่เห็นนะคะ
กลัวพี่มดดำ เดี๋ยวลองตั้งใจ
เต้นหรือเปล่า เอางี้ดีกว่าไปเรื่องนี้ก่อนมีเพื่อนคนหนึ่ง
ชื่อน้องรถเบนท์นางบอกที่บ้านนางมีผี ถูกไหมฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องรถเบนท์นิดนึงสวัสดีครับน้องรถเบนซ์ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อน กันมานานยังลูก รถเบนซ์ก็เข้ามหาลัยค่ะ
อ๋อหนูเรียนมหาลัยด้วยกัน แล้วบ้านหนูมีผียังไงลูกปีหนึ่งใช่ค่ะอยู่ห้องเดียวกัน
ก็คือห้องห้องนี้นะคะเป็นห้องเก่าของตาค่ะแล้วซึ่งตอนนี้ตาซึ่งเสียไปแล้วค่ะ
แล้วก็พี่ชายได้ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนี้ แล้วทีเนี้ยเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อน เออ
ที่บ้านได้มีการบวชของพี่ชายค่ะ ตอนนั้นพี่ชายอะอยู่วัดค่ะ อืม
พอพี่ชายอยู่วัดน้าน้าที่ได้ยินอะเขาเขาออกไปซักผ้าตอนกลางคืนค่ะ
แล้วเขาได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนมีคนแบบว่านอนอยู่บนเตียงหรืออะไรแบบ
เสียงขยับแบบเตียงเตียงแบบว่ามันดังอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็มาเล่าให้หนูฟังนะคะ
แล้วเขาก็มาบอกว่าเนี่ยน้าได้ยินเสียงนี้นะเสียงนี้นะเหมือนมีคนอยู่
แต่ทั้งที่แบบไม่มีใครอยู่แล้วตอนนั้นมันดึกแล้ว อะไรเงี้ย หนูก็เลยถามเพื่อนน่ะค่ะว่า
เนี่ยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าว่าเนี่ยน้าน้าได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยถ่ายรูปให้เพื่อนดูอะค่ะ น้องก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้ทางน้องฝนดู
ใช่ค่ะ ว่ามีอะไรในห้องนี้ไหมนี่คือประตูห้องถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ

นะฮะผมดูแล้วผมว่าผมดูที่จะทายเหมือนกับพี่ไหม น้ำมัน ฉันว่าอยู่ตรงนี้
พัดลม นี่ผมอยู่ตรงนี้นี่ เอาดูอันนี้อยู่ อยู่ตรงไหน ไม่ใช่อยู่แบบแรกที่เพื่อนส่งมานะคะ
ระหว่างผ้ากับหมอนตรงนี้ค่ะ คือนั่งก้มหน้าแบบนี้
แล้วก็ห้อยขาแล้วก็ก้มอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขาคือขาไม่ถึงพื้นนะคะ
ก็ในแชทก็ยังพิมพ์บอกเพื่อนว่าเห็นผู้ชายแบบนี้แต่ทำไมขาไม่ถึงพื้น
เป็นคนแบบว่าแก่แล้วค่ะมีผมนะคะ ตัวไม่สูงมากค่ะ
เขานั่งก้มอย่าง เท้าลอยทั้งทั้งที่พื้นก็เตี้ย
ระหว่างเตียงกับพื้นก็เตี้ยทำไมถึงเท้าลอย เออหนูก็ไม่ ใช่ไหม
ก็คือถามเพื่อนค่ะก็เลยถามว่าเบ้นเนี่ยก็คือกูเห็นผู้ชายแบบอย่างนี้อย่างเงี้ย
แต่ว่าเท้าเขาไม่ติดพื้นนะอืมแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเออ
ตอนที่อยู่ตาก็นั่งแบบนี้แหละแต่ที่เท้าไม่ติดพื้นเพราะว่าตาโดนตัดขาไป
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ ทำไมตาถึงโดนตัดขาเพราะอะไรเบา ใช่ค่ะ
คือตาเป็นเบาหวานค่ะแล้วโดนตัดขาคือตัดสองข้างค่ะ
หนูก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้น้าฟังน้า ที่เขาได้ยินเรื่องอะค่ะ อืม
ที่เขาเป็นคนแบบเป็นคนได้ยินแล้วเขามาเล่าให้หนูฟัง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปหนูพูดมาปุ๊บประโยคแรกที่หนูพูดมา
เขานึกถึงตาก่อนเลยเพราะว่าช่วงตอนที่ตาอยู่
เวลาเขาแบบเหมือนเขาเครียดเขาคิดมาก
แต่เขาชอบจะนั่งเหมือนที่เพื่อนเห็นนะคะ อันนั้นก็คือเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง
ถูกไหม ฮะแล้วคือเขาก็ทายได้ถูกตรงเป๊ะเลย นะครับ ค่ะ ใช่
แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นนะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวนะฮะ
ที่ทางน้องฝนเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ ไปเห็นจะเรียกเป็นดวงวิญญาณหรือเปล่า
หรือจะเรียกว่าอะไรแต่สำหรับน้องเองเขาเรียกว่าแม่ย่านางในรถ
ที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่ว่ารถมีแม่ย่านางรถมีแม่ย่านาง

ก็คือที่บ้านแฟนหนูอะค่ะจะมีรถเยอะมาก
รถสิบล้อรถกระบะหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีหรือรถใครมาจอดในบ้านอย่างนี้
ก็เวลาที่หนูเห็นก็คือบางทีมาเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่นอกตัวบ้านนะคะ
และช่วงที่เป็นรถเนี่ยคือจะจอดอยู่ข้างหลังเยอะค่ะ
บางทีมองไปอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเหมือนว่าตอนคืนรู้สึกเหมือนมีใครมองเราเนาะพอ
เรามองไปปุ๊บเราก็เห็นเขาอะค่ะ
คือเขาที่บอกนี้ก็คือจะเห็นเป็นผู้หญิงอะค่ะ
รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงนะคะแต่น่าจะแบบขาวๆหน่อย
แล้วก็จะทุกครั้งที่เห็นนะตำแหน่งที่เห็นคือจะเป็นหลังพวงมาลัยตลอดค่ะ
บางทีก็หัวโผล่ขึ้นมานิดนึงจากพวงมาลัยบางทีก็เห็นเต็มเต็มหน้าค่ะ
หมายถึงหนูกำลังจะบอกว่ารถทุกคันมีแม่ย่านาง
คือที่หนูเห็นก็คือไม่ได้เห็นทุกคันนะคะบางคันหนูก็ไม่เห็น

ก็คือเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะหันไปเจอปุ๊บก็เห็นเป็นผู้หญิง
คือรถคันนั้นน่ะมันมันเป็นรถกระบะค่ะ คือค่อนข้างเก่าหน่อยคือเขาซื้อต่อมา
แล้วหนูก็เห็นเขาเป็นแบบหน้าขาวแบบชัดมากค่ะ
แต่เคยไปดูให้กับทาง เขาเรียกลูกน้องหรืออะไรที่อยู่ในบ้านของแฟน
เป็นช่างที่มาทำรถที่บ้านยังไงฮะ
ก็คือเขาก็เหมือนรู้ว่าหนูเห็นอย่างนี้
แบบว่า เห็นพ่อแม่เห็นใครพูดกันเขาก็เลยบอกว่าไหนลองดูให้พี่หน่อยสิว่ารถพี่อะมีไหม อืม
หนูก็เลยบอกว่าพี่หนูไม่แน่ใจนะว่าหนูจะเห็นหรือเปล่า
ค่ะก็คือพอไปดูให้เขาแล้วก็เห็นแม่ย่านางเห็นแวบนึง
หนูคิดว่าเป็นแม่ย่านางนะคะความรู้สึกหนูเห็นเห็นเขามาแวบนึง
แล้วทีนี้ก็เห็นเห็นเป็น เหมือนยังไงอะ
เหมือนเป็นพระเป็นพระเหมือนพระทุดงอะค่ะ
มันแวบเข้ามาในความรู้สึกแล้วว่าเอ้ยรถคันนี้มีของที่เป็นเหมือน
พระทุดงอะแล้วก็มีเป็น เหมือนฤษี
ก็มีค่ะ ค่ะแล้วพี่เขาหนูก็บอกพี่เขาว่า
ช่างมีอันนี้หรือเปล่าที่เป็นแบบว่าของเกี่ยวกับ
พระทุดงหรือพระฤษีไงทั้งที่เขาไม่ได้แขวนไว้แบบหน้ารถนะคะ
เออ คือเราไม่ ได้เห็นอะตรงนั้นอะอืม ค่ะ เขา ใช่ค่ะก็คือเขาบอกว่ามี
อยู่ในเก๊ะ เป็น ค่ะเป็นผ้าขาวอะค่ะเขาบอกว่า อ๋อเก็บไว้ ในเก๊ะ
เป็นผ้าของฤษีแล้วก็ มีเป็นตะกรุดของพระธุดงค์อะค่ะ อืม
คือตรงหมดเลย โอ้โหแต่ว่ามีครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
เห็นกันจะเลย เห็นตอนนั่งอยู่ในรถกับเพื่อน
มาช่วย ชีวิตเอาไว้ เรื่องนี้คือ อะไรฮะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เรื่องนี้คือตอนนั้นไปทำงาน
ทำงานตอนเรียนอยู่มหาลัยนี่แหละค่ะก็คือไปทำงานบ้านเพื่อน
แล้วก็แฟนเพื่อนคนนี้ก็คือบ้านเขาจะอยู่ระแวกเดียวกับหนู
ก็คือเราก็ใส่รถเขากลับมาด้วยเนาะ
แล้วแฟนเขาก็จะเป็นคนแบบว่า เจ้าอารมณ์อะค่ะ
เหมือนแบบว่าขี้โมโหอะแล้ววันนั้นเขาทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้
กับเพื่อนอีกคนก็นั่งอยู่ข้างหลังรถ เขาก็
ก็คือขับมามันจะมีเข้าโค้งตัวหนึ่งเป็นโค้งรูปตัวยูอะค่ะ
คือแล้วเขาเข้ามาแบบไม่เบรกเลยค่ะเข้ามาแบบขับมาอย่างเร็ว
เข้าเลยหนูก็กะโอ๊ยตายแน่ไม่รอดแน่ช่วงที่เข้าอะ
หนูก็กรี๊ดกับเพื่อนอีกคนที่อยู่ข้างหลังค่ะกรี๊ด ดัง เลยแล้วทีนี้หนูก็เห็น เออ เออ
ผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงแบบว่ามีอายุแล้วนะคะ
ประมาณห้าสิบหกสิบอะเขาใส่ชุดเหมือนแบบ
เหมือนพามอะค่ะเป็นใส่ชุดขาวหมดเลยแล้วเขาก็นั่งทับ
ผู้ชายคนที่ขับรถใช่ค่ะนั่งทับลงมาเลยค่ะแล้วก็
มือแบบว่าเหมือนแบบ หนูคิดว่าหรือผีจะสิง
หรืออะไรหรือเปล่า คือแล้วผู้หญิงคนนั้นหันมาหาหนู
ที่นั่งอยู่ข้างหลังหันมาบอกแล้วบอกว่า รู้ประมาณว่า
ให้หนูอะบอกกับผู้ชายคนนี้ด้วยนะเอาพูดอย่างที่เขาบอก
พูดเลยพูดอย่างที่เขาบอกเลย ค่ะเขาบอกว่ามึงบอกมันด้วยนะว่าให้ใจ
เย็นหน่อยกูบอกมึงหลายทีแล้วว่าอย่าใจร้อนอย่างเงี้ยเวลามี
อะไรก็ให้ใจเย็นหน่อยจะบวชอยู่แล้วทำไมไม่รู้จักจำไม่รู้จักฟังเขา
ใช่ค่ะหันมาพูดใส่หนูแบบโมโหเลยอะ
แล้วหนูก็ เสียงสั่นพูดกับผู้ชายคนนั้นนะคะ เออ
ตอนที่เลยช่วงนั้นมาแล้วเขาก็ยังโมโหอยู่เนอะ
หนูก็บอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงมานั่งทับเลยนะเมื่อกี้แล้วก็พูด

ใช่มึงจะบวชอยู่แล้วทำไมต้องอารมณ์ร้อนต้องอะไรอย่างนี้

เขาก็แบบ หายโมโหเลยค่ะนิ่งเลยแล้วเขาก็บอกว่า ช็อก
เออคงจะเป็นยายของนี่เองแหละ

ค่ะยายเขาเสียไปแล้วแต่ยายเขาคือรักเขามากอะค่ะ
ห่วงคอยดูตลอดแล้วบ้านเขาจะมีเหมือนพิธีเหมือนเข้าทรง
ยายเขาจะมาเข้าที่พ่อเขาบ่อยอะค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าอันนี้คือเพื่อนหนูเล่าให้ฟังนะคะ

เออเวลาทำอะไรให้ใจเย็นๆเพราะแฟนเขาติดเป็นคนใจร้อนนะคะ

ค่ะแล้วช่วงนั้นเขาก็ใกล้จะบวชจริง

คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยากจะให้ทางน้องน้ำฝนเนี่ย
ได้ลองพิสูจน์ดูหน่อยนะครับว่า

ค่ะก็รถพี่หนุ่มเห็นนะคะ

ประมาณสักสามสิบหน่อย ค่ะยังไม่แก่ สามสิบหน่อย
มาดี ก็มองเฉยๆนะคะไม่อะไรมาแวบนึง
แต่วันนี้เรามีรถของคุณมดดำเอาเข้ามาจอดในสตูดิโอเลย
เดี๋ยวจะให้ทางน้องน้ำฝนช่วยดูให้หน่อยนะ ฮะเดี๋ยว จะเปิดประตู ได้ ค่ะ
ประตูให้หมดเลย ธรรมดาเราจะดูแค่ผ่านกระจกถูกไหม ค่ะ
ใช่ค่ะดูแค่ผ่านอย่างนี้ถ้าเกิดเห็นก็คือเห็นค่ะ
แต่ถ้า เราเปิด ถ้าเราเปิดเห็นไหมแบบดูทุกซอกทุกมุมเลยได้ไหม ไม่เคยเปิด
เออไม่เคยดูใกล้ๆนะคะ อะงั้นขออนุญาตให้ดูหน่อยได้ไหม

ขอแค่ตรงนี้ก็พอไหมคะ เขาบอกว่าขอแค่ตรงนี้ทำไมลูก
เพราะอะไร ไม่ต้องกลัว มีพี่มีพวกพี่ๆอยู่ ก็หนูกลัวเลยค่ะ
อะเดินไปใกล้ๆดูเลย อ้ายเสียวจัง เห็นไหม ได้เลยเนาะ
เปิดให้ไหม เปิดเลยเปิดสิลูก ค่ะโอ้ยเสียงดังจัง
ขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ ไม่
ไม่เห็นด้วยตาเนื้อค่ะ แต่ว่า ความรู้สึกเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะคะ
วัยกลางคนนะคะ ประมาณห้าสิบกว่า
ผม ประมาณว่า หยิกหยิกลอนลอนๆประมาณคล้ายๆคนจีนนะคะ
หนูไม่แน่ใจว่าเขา ใช่แม่ย่านางไหมแต่ว่า เขาคุ้มครองพี่มดดำอยู่นะคะ ใช่ค่ะ เหรอ
ไม่รู้ว่า ตอนพี่ไปซัวเถาพี่ไปเอายันนั้นกลับมา ในความรู้สึก
ถ้าเป็นจีนอะ เอามาจากศาลเจ้าพ่อเสือ ค่ะ

สิ่งหนึ่งนะฮะซึ่งคุณมดดำได้มาใหม่ก็คือโรงศพโรงนั้น

ไม่ได้มองค่ะตอนแรกไม่ได้เห็นค่ะ

ข้างในเนี่ยจะเขียนชื่อของคุณมดดำเอาไว้ด้วย
หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ที่รู้สึกของรถคันนี้ที่หนูรับรู้ได้คือเป็นผู้หญิงจีนๆนะคะ
ผม หยิกหยิก ลอนลอน เหมือนคนจีนผู้หญิงจีนจีนเห็นไหมเขาบอก
โรงศพนั้นไม่น่าจะเกี่ยวเกี่ยวไหมไม่รู้เหมือนกัน

ขึ้นมานั่งดู นั่ง ขออนุญาตตั้งใจขึ้นมานั่งมาขึ้น มานั่งเลยลุงต้องตั้งใจดู

หนูก็ยังรู้สึกถึงแต่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นคนจีนๆเหมือนเดิมอะค่ะ

ใช่ค่ะแต่มันเป็นรู้สึกเห็น

เหมือนที่ดูให้เพื่อนนะคะ
ก็คือมันเป็นความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้นะ

เป็นไงฮะ
ไม่นะคะแต่ว่าจับอันนี้จะรู้สึกมากกว่า

อะ นี้ น่าจะจากชิ้นนี้หรือเปล่า

แต่ฉันก็ได้มาจากเจ้าแม่ทัพทีมสัวเถา
อ่า ฮะตกลง ลงศพนั้นยังไม่ใช่นะลง ได้แล้วเนาะ

ไม่รู้สึกค่ะไม่ไม่ดีกว่าค่ะ

หนูเป็นคนไม่ค่อยอยาก

มีโอกาสไปไหว้เจ้าแม่ที่สัวเถา

เอามาจากไปไหว้โปรเต็กตึงกับ
ไหว้สัวเถาเขาบอกให้เป็นยันที่คุ้มครองอยู่

เอาละครับก็เรียกว่านี่เป็นประสบการณ์นะฮะ

แต่ที่แน่ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ

คุณฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

ช่วงหน้าต้องห้ามพลาดเลยจริงครับ

ที่เขามีความเชื่อกันว่าเวลาทำบุญเนี่ย
ต้องบอกบุญนะฮะอย่าทำ

ถ้าบุญหนักเกินไปเนี่ยมันมันจะไม่ดี
ความตายเนี่ยพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นของไม่แน่นอน
ความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น

แต่ธุรกิจที่เขาทำอาจจะเป็นธุรกิจสีเทา
ไอ้บุญพวกเนี้ย มันช่วยลบล้างบาปได้ไหม ไม่ได้ ไม่เชื่ออย่าลบ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ เชิญครับ สวัสดีคุณหนุ่มมดดำ อาจารย์ ช่วงนี้แน่นอนว่าเศรษฐกิจไม่ดี

อะไรที่มันจะเป็นการสร้างบารมีให้ได้เยอะ

มันก็คือบุญที่เรียกว่าบุญกริยาวัตถุสิบประการ

คนไม่เคยตักบาทมันก็ไม่คุ้นตักบาท
คนไม่เคยไปวัดก็ไม่คุ้นไปวัด

คือว่าเดี๋ยวนี้มันวิธีการทำบุญมันผิดไปหมดเลย

การทำบุญไม่ได้หวังจะรวยนะ

แต่การทำบุญเบื้องต้นคือความสุข

วัดมีทุกอนูของกรุงเทพ

ซึ่งคนจะเกิดคนจะตาย

ทำไมคนไม่เอาเงินที่จะทำบุญสร้างพระ

วิหารไปสร้างโรงพยาบาลกัน

เกิดดอกออกผล อ๋อเหรอฮะ

เป็นที่ทำให้เกิดความร่มเย็น

แต่การทำบุญกับโรงพยาบาลคือการอนุเคราะห์

แต่วัดนั้นมีความเป็นพุทธสถานสำคัญ

ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติพระปริยัติ

มันเป็นหัวใจของการที่จะ
เป็นที่ทำให้เกิดบุญในทาง
พัฒนาเจริญงอกงามภัยบูล

เราจะมีดวงจิตศรัทธาต่อวัดต่อพระ

แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะที่เขามีความเชื่อกันว่า
เวลาทำบุญเนี่ยต้องบอกบุญ

ความตายเนี่ยพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นของไม่แน่นอน

ทีนี้ การสร้างบุญ

มันก็ถูกล้อหรือถูกว่าว่าเอาหน้า
กลับเอามาเรื่องมารบกวนเขา เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันก็
เป็นเครื่องทดสอบคนที่สร้างบุญเหมือนกันนะ

การที่บุคคลจะตายไม่ใช่แปลว่า

ไม่บอกบุญเราทำบุญคนเดียวอย่างเงี้ย

ว่าคนทำบุญส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำบุญเยอะนะ
ส่วนมากจะเป็นคนอยู่ในวัยไหน
ส่วนใหญ่ของคนที่เขาทำแบบเยอะเนี่ยนะ

เงินทองก็เหลือเยอะแยะลูกเต้าก็พร้อมหมดแล้ว
ฉันเลยเอาเงินทุ่มสร้างโบสถ์แล้วสร้างคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

เราจะกลัวการทำบุญและกลัวการไม่บอกบุญ

ถ้าเราบอกบุญแล้วเราเป็นผู้ทำหรือไม่

เรามีอยู่สองแสนแล้วเป็นต้นเป็นประธานเลย

วัดยังขาดอีกแสนนึงครับขอเรียนเชิญไปร่วมกับบริจาคที่วัด
อย่างนี้มันไม่ได้เสียหายเลย

ที่เหลือให้คนอื่นที่เป็นแฟนคลับสายบุญมาร่วมบุญกับเรา

บอกบุญเข้าไปทั่วเลยแต่ตัวเองไม่ทำอะ

สร้างพระนี่แบบโอ้โหสร้างอยู่คนเดียวก็ไม่ดีเหมือนกัน

มันไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าเอาคติความเชื่อในการสร้างพระ

สักการะและนึกถึงพระเจ้า

ทั้งคนพุทธและคนนอกศาสนาพุทธในภายภาคหน้า

การสร้างพระ มันก็ไม่ใช่ว่า

ประวัติศาสตร์ของพระสุโขทัย

แล้วเวลาหล่อพระก็เอาทองคำเงินอะไรไป

ก็แค่ไปซื้อซื้อเอาที่เขาขายเอาไว้แล้วไปถวายพระ
ที่วัดแล้วบอกว่าสร้างพระพระก็บอกว่าพระพระที่วัดมีเยอะแล้ว

มันยังมีวัดกันดาลมันยังมีที่ที่แบบ

ต้องหรือบางทีการสร้างพระนั่นน่ะ
พระนั้นมันเป็นเครื่องระลึกนึกถึงธรรมะของพระองค์นั้น
เช่นสร้างพระสารีบุตรระลึกนึกถึงธรรมะของของพระสารีบุตร

เพื่อระลึกนึกถึงบารมีนึกถึงประวัติของท่าน
หรือจะสร้างอริยบุคคลเช่นอนาถาบินทิกาเศรษฐี

มหาทานยิ่งใหญ่ที่ท่านเคยสร้างเชตะวันมหาวิหาร

และรู้รากแห่งการสร้างสิ่งนั้น
ถ้าเกิดจะช่วยสร้างวัดทั้งหมด
เขาบอกอย่าช่วยที่เหมือนกับขาด
แต่ให้ช่วยที่ไม่มีคือถ้าขาดเนี่ยเขายังมีอยู่
แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยคุณจะต้องหยิบยื่นทันที
อย่างคุณพระดำเนี่ยไปวัดแห่งหนึ่งกับผมวัดยางใหญ่
พระเนี่ยไม่มีฐาน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
อย่างนี้เขาบอกโอ้โหต้องช่วยกันเต็มที่เลยอย่างเงี้ย
อันนี้ดีมากอันนี้สุดยอดเลย
คือเรื่องนี้มันอัศจรรย์มดดำก็คงจะเคย
เพราะถึงเรามันคนอื่นจะคิดว่าเรามีเงิน
แต่เราก็เป็นเงินหมุนถูกต้องไหมเราทำธุรกิจ
มันก็มีเงินหมุนอาจารย์ก็ไปเจอวัดวัดหนึ่ง
ชื่อวัดป่าปานอุทิศวนารามอยู่อุดรธานี
ไม่มีพระประธานอืมปรากฏว่าตอนนั้นก็มีหนี้มีสินแล้ว
บอกหลวงพ่อครับจะสร้างหลวงพ่อจะสร้างพระผมปรณารับรับเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวบ้าน
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาทองคำมาให้เก้าบาทหล่อ
เอาเงินมาให้กับเก้ากิโลเราก็หาจนได้แล้วก็ไปหลอมหล่อ
แล้วมันก็คือนี่คือพลังอย่างยิ่งใหญ่เลยนะมันเป็นพลังบุญเท่านั้น
คือแปลว่าขอให้มีศรัทธาก็เป็นเบื้องต้น
และยิ่งวัดไหนขาดยิ่งมีแล้วเขามีความตั้งใจจะสร้างให้ดี
นั่นแปลว่าศรัทธาของเราบริบูรณ์ด้วยความถึงพร้อม
และนั่นจะมีพลังเปรียบประดุษพระอาทิตย์ที่มีแสงสว่าง
อาจารย์คนทำบุญเยอะทุกวันนี้บางคนเอาทำ
แต่ธุรกิจที่เขาทำอาจจะเป็นธุรกิจสีเทา
ไอ้บุญพวกนี้ มันช่วยลบล้างบาป

มันการทำบุญหรือการสร้างทานมันต้องเกิดเหตุว่า
หนึ่งผู้กระทำเป็นผู้ที่มีดวงจิตศรัทธา
แต่อีกข้อหนึ่งสำคัญปัจจัยที่ทำบุญโดยบริสุทธิ์หรือไม่
ขโมยเข้ามามันเป็นปัจจัยไม่บริสุทธิ์
ค้ายามาทำเรื่องผิดกฎหมายยักยอกมามันไม่บริสุทธิ์

หนึ่งผู้กระทำคือตัวเราหรือประชาชนทั่วไป
สองสิ่งที่จะกระทำบริสุทธิ์หรือไม่

อืมพระสงฆ์บางรูปศีลไม่งามทำไม่งาม
เราไปทำมันก็ไม่เกิดความเจริญเติบโตเขาจึงไม่ได้วัดบุญที่ปริมาณเงิน
แต่เขาวัดตรงศรัทธาสิ่งที่ทำที่ตัวเราจะมากจะน้อยไม่เป็นไร
แต่สงฆ์ผู้รับต้องศีลยิ่งเป็นอริยสงฆ์ยิ่งได้บุญมาก
คือยิ่งทำกับพระผู้เป็นพระอริยสงฆ์มากเท่าไหร่นะ
ปริมาณบุญมันจะมากตามนั้น อันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเลย

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องราวมูมู
เรื่องราวเด็ดหรือมีคำถามอะไร
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของคุณเองเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมนะครับหมูตัวพ่อมดดำหมูตัวแม่
และหมู่คันเทพอาจารย์ลักษณ์นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครจะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น